แล้วคนวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้เยอะมาก
อยากให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้ให้จบข่าวด้านหลังของเรานี่แหละ
จวกยับพระใกล้ชิดศรีกา
ศรีกาเนี่ยนะนุ่งกระโจมอกแล้วแบบเปลือย
ตรงนี้หัวไหล่แล้วก็นั่งให้แบบรดน้ำมนต์
แต่ทีนี้ที่บอกต้องให้ดูข่าวนี้ให้จบเพราะอะไร
เดี๋ยวจะให้ฟังในมุมของวัดด้วย

แต่ว่าก่อนอื่นดูก่อนเลยค่ะ
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมน ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์
โอ้โหคุณผู้ชมนี่แหละ

แล้วก็ราดมันมีช็อตจับหัว

นี่คือพระกับศรีกาดูใกล้ชิดกันมากเกินไป
แล้วศรีกาแต่งตัวแบบนี้ดูไม่เหมาะสม
แบบนี้แต่ญาติก็ไม่ได้นุ่งกระจมอกนะเออคิดเห็นยังไงส่งคอมเมนต์กันเข้ามาก่อน
แล้วหลังจากรดน้ำมนต์แล้วนี่เดี๋ยวจะมีเรื่องของการเอามีด
มีดน่าจะเป็นมีดลงอาคมมาปักอยู่บนหัวของศรีกาคือเขาทำพิธีนี่แหละค่ะ
คนก็กังวลถึงความไม่เหมาะสม
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคลิปที่มันเผยแพร่ออกมานี่มีผู้หญิง
ศรีกาผู้หญิงนะเยอะเลยหลายคนเลยค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะไม่ได้แต่งตัวเหมือนกันหมดทุกคนนะ
คือบางคนใส่เสื้อใส่กางเกงเสื้อยืดใส่กางเกงแล้วก็มีกระโจมอก
ดังนั้นเรื่องการแต่งตัวเนี่ยยังไงกันแน่

เจ้าหน้าที่วัดพูดถึงพิธีนี้เป็นพิธีเหมือนกับรดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์นี่แหละ

แล้วก็ชี้แจงพิธีนี้ค่ะทำจริง
ใครที่อยากจะมารดน้ำมนต์มาอาบน้ำมนต์เนี่ยจะต้องมาที่กุฏิท่านเจ้าอาวาส
แล้วทำพิธีกันทุกวันค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย
ไม่ได้มีการเรียกรับเงินปัจจัยจากการทำพิธีอะไรนะ
อันนี้ชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับไม่มีการเรียกรับเงินแต่ว่าทำพิธีจริง
ส่วนเรื่องของการกระโจมอกใส่ผ้าถุงกระโจมอกอ้าวมันไม่เหมาะสมนะ
เรื่องชุดในการใช้ประกอบพิธีเนี่ยคนที่จะมารดน้ำมนต์มาอาบน้ำมนต์จะต้องเอาชุดของตัวเองมา
อันนี้คือเจ้าหน้าที่วัดบอกนะคะแปลว่าอะไรผ้าถุงนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเตรียมมาเอง อ่า
แล้วคนมาเยอะไหมที่นี่มาเยอะเสาร์อาทิตย์คิดดูสิมีคนมาเข้าพิธีนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยคนน่ะ
ทีนี้ได้ฟังจากมุมของเจ้าหน้าที่วัดชี้แจงไปแล้วใช่ไหมเราก็ต้องถามไปถึงทางสำนักพุทธบ้างว่า
ท่านบอกว่าท่านเห็นคลิปนี้แล้วนะ ห่วงเหมือนกัน ห่วงเรื่องความไม่เหมาะสม เพราะว่าเท่าที่ดูหลายคน
นี้นุ่งกระโจมอกแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมนะ
มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์ของพระ
ปกติตามหลักของศาสนาแล้วเนี่ย

ถือว่าเป็นพิธีกรรมคุณผู้ชม

เรื่องแบบนี้พอมันปรากฏเป็นสื่อท่านทราบแล้วท่านจะไปตรวจสอบไหม
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะจะลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้
ไปตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความไม่เหมาะสมแบบนี้อีก
แล้วมันก็จะส่งผลกระทบไม่ใช่แค่กับวัดอย่างเดียวกับศาสนาด้วย
เมื่อกี้ที่น้ำแข็งเล่ามาเนี่ยคือเขาจะให้
คนที่จะมาอาบน้ำมนต์ในเตรียมชุดมาเองใช่ไหม
ใช่ก็นี่ไงถึงบอกว่าใครเตรียมเสื้อยืด

ใช่ บางคนขาสั้น

ใช่ค่ะ ไม่เหมาะสมนะคุณผู้ชมฮะ